ส่วนเรื่องนี้เรื่องสะเทือนใจค่ะแต่กำลังตรวจสอบอยู่ว่า
เป็นเรื่องจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนมีเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปี
ถูกกระทำชำราวในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกันกับจังหวัดสระบุรี
เด็กคนนี้เนี่ยนะคะเดินไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในพื้นที่สระบุรีนะคะ
ให้พาไปแจ้งความล่าสุดคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ
คือบ้านหลังนึงอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านหลังนึงนะคะ
อยู่ที่สระบุรีอำเภอหนองแคริมถนนเรียบคลองสกัดห้า
สี่ทุ่ม มีเด็กผู้หญิงนะคะมาเกาะประตูหน้าบ้านขอความช่วยเหลือค่ะ
คนในบ้านก็ตกอกตกใจว่าทำไมมีใครมาอยู่หน้าบ้าน
คุณนพดลกิจวัตรค่ะออกมาดูก็พบเด็กหญิงคนนี้ค่ะ
เกาะอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน มาแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะ อ๋อนี่มา
เขาก็ออกมาดูสอบถามพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้น
เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธออายุสิบสองปีถูกผู้ชายกระทำชำราว
ที่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
ครับ ข้ามจังหวัดมาเลยค่ะปฐุมธานีนี่ก็ติดต่อกับอำเภอหนองแคนะ
หนองเสือนี่ติดต่อกับติดกับหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
นายนพดลก็เลยพาเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะไปแจ้งความที่สภ.หนองเสือค่ะ
เขาได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศมา
อยากให้ผมเนี่ย พาไป ที่โรงพักษพอที่ใกล้ที่ดูแลในพื้นที่
ช่วยพาเขาไปไปที่โรงพัก
แล้วให้ พบกับร้อยเวรเพื่อติดต่อญาติผู้ปกครองเขา

ดูเขาซึมดูคนมีความสุข
มันมันมันไม่ใช่คนเหมือนปกติมีความสุข
เหมือนกับหน้าเศร้าน้ำตาก็แทบแห้งอยู่
แล้วก็เสียงสั่นคอน เหมือนคนอมทุกข์มา
น้องก็ต้องมาหาบ้านคนหรือชุมชนที่ใกล้ที่สุดนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกธีรยุทธ์เสรีนนทชัย

ตอนนี้รู้แล้วนะคะทั้งชื่อจริงนามสกุลจริงของผู้ต้องหา

กำลังติดตามตัวมาสอบสวนอย่างละเอียด
ส่วนเด็กหญิงคนนี้นะคะส่งไปตรวจร่างกายว่า
ล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือไม่
จากนั้นจะสอบปากคำผู้เสียหายและญาติ
กับสหนักสหวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งค่ะ